Bố nè.

นี่แหละครับมรดก

แต่ว่าตัวน้องเองนะครับกลับเอาที่ดินนี้ไปจำนองและเอาเงินมาใช้
ทีนี้พี่เกิดโมโหก็เลยใช้ปืนยิงใส่น้องจนเสียชีวิตนะครับ
แต่ว่าตัวพี่ชายถูกจับไปผู้เป็นแม่อ้อนวอนกราบเท้าตำรวจ
ขอให้ปล่อยลูกได้ไหมลูกกระทำผิดแล้วแต่เดี๋ยวฉันดูแลเอง
ไปดูบรรยากาศและเหตุการณ์ของแม่ที่กราบเท้าตำรวจหน่อยฮะ
ลูกคนเล็กเสียชีวิตส่วนลูกคนโตก็ถูกจับ
แต่ตัวเธอเองก็ยังเป็นห่วงลูกคนโต
อยากจะให้ตำรวจปล่อยตัว
เดี๋ยวฉันจะเอากลับไปดูแลที่บ้านเอง
แต่ทีนี้ตำรวจก็ทำไม่ได้เพราะเป็นเรื่องข้อกฎหมายใช่ไหมครับ
ทีนี้ญาติญาติก็ต้องช่วยกันเข้าปลอบใจ

หลังจากที่ตำรวจสพมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตาย
ในไร่มันสัมปะหลังริมถนนสายบ้านนางามโคกสูง
ที่ตำบลนางามอำเภอเมืองมันจากคีรี
เจ้าหน้าที่ก็ลงตรวจสอบพื้นที่นะครับ
ที่เกิดเหตุพบผู้ตายก็คือนายชาญศักดิ์ชำนาญอายุ สามสิบห้า ปี
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาด

กระสุนทะลุท้ายทอยด้านขวานอนหงายเสียชีวิต

จากการสอบถามชาวบ้านแล้วก็พยานแวดล้อม
ได้ให้ข้อมูลบอกว่าไร่มันสำปะหลังเนี่ย
เป็นของทั้งนายยอดชายชำนาญวัยสี่สิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ของคนตาย
ก็คือนายชาญศักดิ์ชำนาญอายุสามสิบห้าปี
นายชาญศักดิ์ถือว่ามีศักดิ์เป็นน้องชายของนายยอดชาญนะฮะ
เป็นที่ดินที่พ่อแม่ให้ไว้เป็นมรดก
แบ่งให้ทั้งสองคนคนละสิบไร่
แต่ทีนี้ครับตัวพี่ชายคือนายยอดชายซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ทำมาค้าขายอยู่ที่กรุงเทพ
ไร่มันสัมปะหลังนี้ก็เลยให้พ่อแม่ทำ
แต่พ่อแม่ก็เอาไปให้น้องชายมาทำแล้วก็มาดูแลไร่มันทั้งหมดแทน
แต่ทีนี้ตัวพี่ชายบอกว่าน้องชายได้นำไร่มันเหล่านี้ไปจำนอง
นำเงินมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยและก็ไม่เคยดูแลพ่อแม่
ทำให้พ่อแม่ต้องไปอาศัยอยู่บ้านญาติ
และเมื่อต้นปีที่ผ่านมานายยอดชายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้พี่และเป็นคนก่อเหตุได้แจ้งกับน้องชาย
คือบอกน้องชายไปแล้วแล้วบอกพ่อแม่ไปแล้วว่า
เดี๋ยวจะกลับมาอยู่บ้านและจะมาดูแลไร่มันสัมปะหลังเอง
และจะไม่ให้น้องชายทำไร่ตรงนี้แล้วเพราะเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำเอง
จากนั้นนะครับตัวพี่ชายก็ทำการไถไร่ปลูกมัน
จ้างคนมาใส่ปุ๋ยซึ่งทุกครั้งที่พี่ชายมาทำไร่
จะถูกน้องชายขัดขวางตลอด และก็ไม่สามารถเข้าบ้าน
ไปหาพ่อแม่ได้นะครับพี่ชายเขาโอดมาแบบนี้
วันเกิดเหตุตัวพี่ชายได้จ้างคนงานมาใส่ปุ๋ยในไร่มันสัมปะหลัง
ขณะที่กำลังดูแลคนงานทำงานในไร่นั้นปรากฏว่าตัวน้องชายเนี่ย
เดินเข้ามายิงเขาสองนัด คนงานในไร่เนี่ยหลบกระสุนกัน
และตัวเขาก็หลบกระสุนกระสุนเลยไม่โดนตัวพี่ชายนะครับ
จากนั้นพี่ชายก็เลยเอาปืนยิงสวนกลับใส่น้องชายไปหนึ่งนัด
ปรากฏว่ากระสุนเข้าที่คิ้วซ้ายของน้องชายจนเสียชีวิตคาที่
ล่าสุดนะครับตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและก็นำตัวเข้าห้องควบคุม
ซึ่งจะมีการส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นต่อไปนะครับ